ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นคลิปที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
แต่จริงแล้วเหตุการณ์เองเกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
แต่เพิ่งมีการแชร์คลิปกันแล้วเราก็ตรวจสอบให้ว่าข้อที่จริงมันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโพแตง
อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้หญิงกับผู้ชายตีกันทะเลาะกันในห้องทำงานของอบตเลยนะเดี๋ยวไปดูภาพก่อนค่ะ
นี่คือในห้องทำงานของอบตโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
เริ่มต้นจากการมีปากเสียงกันแล้วก็ลงไม้ลงมือกัน
ถึงขั้นนายกอบตต้องเดินออกมาเองแล้วก็เหมือนไปช่วยแยกช่วยห้าม
แต่ก็มารุมมาตุ้มกันอยู่อะนะคะช่วงปลายปลายคลิปอะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้กับสิบเอกยานวิทย์บุญบาล
เจ้าพนักงานธุรการอบตโพแตงคือผู้ชายเสื้อเขียวค่ะ
นี่นะคะผู้ชายเสื้อเขียวที่อยู่ในคลิป
เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะถูกสั่งย้ายให้ไปทำงานในตำแหน่งใหม่
คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุกองคลัง
ดูแลเรื่องการเบิกจ่ายเงินในการจัดซื้อจัดจ้างของอบตโพแตง
แต่ทางสิบเอกยานวิทย์บอกว่าตำแหน่งงานนี้มันไม่ถนัด
ก็เลยเดินไปบอกคนในห้อง บอกว่าเออไปบอกนายกอบตโพแตงให้หน่อย
ว่าจะขอย้ายกลับไปตำแหน่งเดิมได้ไหม
คือตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการสังกัดสำนักประหลัดอบตโพแตง
แต่ระหว่างที่พูดอยู่เนี่ยค่ะคนในห้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิง
ทำท่าเหมือนไม่พอใจอืมแล้วก็ขึ้นเสียงใส่เขา
เขาก็เลยโมโหมีอารมณ์ร่วมไปเหตุการณ์มันเลยบานปลายเหมือนในคลิป
สิ่งที่คาใจคือกำลังทะเลาะกันอยู่นายกอบตเดินออกมา
ตามภาพในคลิปจะเห็นนะคะ นายกอบตเดินออกมา
ซึ่งขากระเพลกนะใส่เฝือกนะถือไม้เท้ามานะ
ในภาพเรานึกว่าห้ามเนาะภาพไปเห็นมุมไกลไกลแต่อ้าว ตัว
ตัวผู้ชายคนนี้บอกว่านายกอบตเอาไม้เท้าที่ถือมา
มาตีใส่เขา แทนที่จะมาห้าม คนขับรถนายกอบต ก็จับล็อก ครับ
จับตัวเขาล็อกเฉยเลยจะได้ถูกรุม
หลังเกิดเหตุไม่กล้ากลับไปทำงานแล้วเนี่ย
ล่าสุดเลยทำหนังสือไปถึงนายอำเภอบางไซขอย้าย
ขอย้ายไปทำงานที่อื่นเถอะเพราะกลัวมาก
นี่นะคะนายกอบตเห็นเนี่ยไงท้ายคลิปเห็นไหม
ขากระเพกถือไม้เท้ามาแล้วยกไม้ขึ้น
ห้ามห้ามเอาไม้ฟาดเอาไม้เท้าฟาด อันนี้ไม่ได้ห้ามฮะ
เขาก็เลยบอกว่าสาเหตุก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องของการขอย้ายตำแหน่ง
ก็เลยไม่พอใจมั้งก่อนหน้านี้ถูกนายกอบตย้ายไปทำงานในส่วน
รับเรื่องร้องทุกข์ แล้วก็ที่ผ่านมาอบตไม่เคยมีใครมาร้องทุกข์เลย
ไม่เคยมีใครมาแจ้งเรื่องอะไรก็เหมือนกับย้ายให้ไปนั่งเฉย
ยายให้แบบไม่มีงานทำอะพนักงานลูกจ้างข้าราชการคนอื่น
ก็เลยมองว่าเออตัวเองไม่ทำงานอะไรแต่จริงแล้วย้ายไปในจุดที่มันไม่มีงานอะไรจริง
ก็เลยเชื่อว่าเอออาจจะนี่แหละมั้งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในอบตไม่พอใจเขา จริงแล้วผมสนทนากับนายกไม่เกี่ยวกับห้องนั้นเลยกลุ่มพวกนั้นไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ เขาเขาเหมือนแสดงแสดง ความยุยุให้ให้ผมเห็นตรงนั้นผมกับนายกเนี่ยมีการ
ทนามีการ คุยกันอะประมาณว่ามีการปากเสียงกันแล้วนะครับเขาผู้หญิงคนนี้เขาจะตบมือก่อนเลย ดีใจเลยครับพูดพูดออกมาเลยผมไม่แน่ใจทำไมเขาลักษณะอย่างนั้นผมรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาเหมือน
เขายั่วยุแล้วเขาจะให้ผมโมโหแล้วจริงแล้วผมก็เดินเข้าไป
ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขาก็มีการใช้กำหมัดนะครับ
แล้วก็พูดจาท้าทายผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะสนามผมก็ยังถูกล้อมแล้ว
ผมก็อ่าเดินอยู่อ่าเดินเดินจะเข้าไปนะครับเสื้อดำก็เดินแทรกเข้ามาเลยนะครับเบียดเจตนาเบียดเลยจะเล่นงานผมเลยแล้วเขาก็ชกหน้าตามที่คลิปแต่ผมคิดว่ามันมันมันไม่มีเหตุผลนะครับเหมือนกันแกล้งอะโดนให้ไปนั่งตรงนั้นนะครับซึ่
กลุ่มทำงานของพวกเขาทั้งหมดกองช่างครับผมซึ่งไม่มีหน้าที่อะไรอยู่แล้วนะครับ
ให้ผมไปนั่งซึ่งเป็นอาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวและเป็นฆาตการคนเดียวนั่งในนั้น
อันนี้คือมุมของผู้ชายเสื้อเขียวที่อยู่ในคลิปนะคะ
เราก็อยากได้ข้อมูลจากอีกมุมหนึ่งจากอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอะนะคะเราก็ติดต่อไป
แต่เขาขอไม่ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าก็ค่ำแล้ว
ถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวให้ติดต่อในเวลาราชการ
เขาบอกกับเราแบบนี้นะคะครับเหตุการณ์ในคลิปก็ได้เท่านี้ค่ะ
ก็ต้องรอให้นายกอบตชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คือจนถึงตอนนี้นายกอบตยังไม่ได้เรียกใครมาเจรจากลายเกลี่ย
แล้วก็บอกว่ารอตำรวจเป็นคนเจรจาดีกว่า
ก็จะมีการสั่งการลงโทษตามระบบระเบียบของทางราชการต่อไป
เราก็เลยมีข้อมูลจากฝั่งของคุณพี่ผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้เพียงฝั่งเดียวนะคะ